วันนี้ที่ต้องแถลงข่าวนะฮะ
หลังจากที่ว่าค่อนข้างจะชัดว่า
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ไปอยู่ในกับพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่ให้พลังประชารัฐดูแล

ผมก็เข้าใจคิดว่ากระทรวงเนี้ย
พรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ดูแล

แต่ทางนั้นดูแล้วมันยังไม่ชัดเจน
ผมก็เลยตัดตอบตกลงมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ

ณวันนี้ไม่เคยได้รับการติดต่อ

ประกอบกับกรรมการบริหารพรรค

อย่างท่านสวสันติภาพที่น่านเป็นเลขาธิ
ท่านอยู่น่านชาวบ้านก็ถาม

ผมก็ยังไม่รู้ไม่รู้กระทั่งวันนี้

ผมก็คงไม่สนับสนุนรัฐบาล
ผมก็ต้องขอออกมาเป็นฝ่ายค้านอิสระ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมให้เวลารัฐบาล

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย

ด้านเดียวสิ่งอย่างเงี้ยชัดเจนมาพรรครักผืนป่าประเทศ
เรื่องไหมวัฒนธรรมโขนเขินผมจะไม่รู้เรื่องอะไรล่ะ
เขาก็ด่าผมตายคนเลือกเขามาเนี่ยชัดเจนว่าเป็นพรรค
อย่างนี้ที่เขาเลือกมาแสนกว่าคะแนนเนี่ย
แล้วผมครั้งต่อไปผมจะไปพบเขายังไง
มานั่งอยู่เฉยๆยกมือเป็นวันๆไง

มีมีเงื่อนมีเงื่อน
ก็เลื่อนเวลาจนกว่าจะนำชื่อทูลเกล้าไปทราบ

ขอตัว แต่ถ้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้เป็นรัฐมนตรีว่าการ แต่เชิญท่านอะมาช่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างนี้โอเคไหมคะ?
เชิญเนี่ยมันมีหลายอย่างเชิญมานั่งเฉยๆก็ได้เพราะเป็นเกียรติ
ไม่มีใครที่ไหนแล้วเอาพรรคซ้อนพรรคมาทำงานแข่งกันในพรรคที่เขาเป็นเจ้าของ
ไม่มีหรอกคิดได้แต่มันไม่มี
แต่ก็ต้องมีตำแหน่งใช่ไหมคะถึงว่าต้อง
ผมไม่ต้องการตำแหน่งผมต้องการทำงาน ดูแลกรมป่าไม้กรมอุทยาน
เรื่องป่าเนี่ยเพราะผมสัญญาว่าจะให้เช่าป่าทั้งประเทศที่บุกรุกทั้งหมดที่จับไม่ออกอะไรไม่ออกเนี่ย
ทะเลาะกันทุกวันเนี่ยแล้วก็บุกลุกไปไม่จบไม่สิ้น
ผมต้องการให้เช่าไร่ละสิบบาททั่วประเทศทำให้มันถูกต้องที่ยังเป็นของหลวง
ราษฎรก็ไม่ลุกป่าต่อทำแผนที่อะไรให้ชัดเจน เช่ามันถูกต้องที่ลุกป่าสงวนยางพาราภาคใต้มั่ง

ไม่งั้น ถ้าสมมติว่าทางอิสระจะจะไปร่วมกับทางฝั่งเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
นั้นเขาค้านอย่างเดียว ฝ่ายค้านอิสระเนี่ยใครบอกในโลกนี้ไม่มีนี่ก็มีไง
คืออะไรที่มันดีเป็นประโยชน์ต่อชาติประโยชน์ต่อประเทศชาติ ผมก็ต้องทำ
อันไหนที่ไม่ชอบมาพากลโดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ถึงจะเป็นรัฐบาลก็จริงผมก็คงไม่เอาด้วย
แค่นั้นไม่มีอะไรหรอกสองเสียงไม่สะเทือนอะไรหรอก